ที่จังหวัดพัทลุงนะคะก็มีฝนตกหนัก
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าไปในพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอ
ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีก็ว่าได้นะคะ
ตอนนี้มีชาวบ้านติดอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก
ทางการก็เร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพัทลุงเชิญค่ะ
บ้านเรือนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุน
ถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาบ้านภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
หลังมีฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว
เช่นเดียวกับพื้นที่หมู่สี่ ตำบลพนมวัง
แม้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านจะเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
เนื่องจากไม่ไว้วางใจในสถานการณ์
แต่น้ำป่ามวลมหาศาลประกอบกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยที่ชาวบ้านไม่ทันตั้งตัว
รถยนต์ จักรยานยนต์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า
เสียหายไปกับน้ำที่เชี่ยวกราก
และนี่คือสภาพไม่ต่างกัน
ในพื้นที่ตำบลวังเจียก อำเภอเมือง ถูกน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร
ชาวบ้านส่วนใหญ่อบพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยได้ทัน
แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่ยอมทนใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ
เพราะเป็นห่วงทรัพย์สิน ป้าครับออกมาข้างนอกหน่อย เอามายืนตรงนั้นแหละไม่ต้องลงล้างเอามายืนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องลงก็ได้ สัมภาษณ์หน่อยป้า สวัสดีค่ะ คุณป้า อ่าตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า ก้าวกันป่าดิ
ขณะที่การช่วยเหลือเบื้องต้นกำลังทหารค่ายอภัยบริรักษ์อำเภอศรีนครินทร์
นำรถยนต์บรรทุกลุยน้ำเข้าไป
เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดเกาะไม่สามารถออกมาได้
ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาเจียกนำเรือท้องแบนขนาดใหญ่
ให้ประชาชนใช้สัญจรเข้าออกบ้าน
พี่น้องชาวบ้านหมู่ที่สิบนะครับ บ้านดอนเก็ตนะครับจากเทศบาลเขาเจียกนะครับ
ตอนนี้ ไม่เยอะไม่เยอะครับ
ด้านย่านเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง
เจ้าหน้าที่กรมชลประทานสำนักงานชลประทานที่ สิบหก
เร่งสูบน้ำต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำตกลงมาไม่หยุด
หลังมวลน้ำไหลเข้าท่วมสถานที่ราชการหลายแห่ง

เช่นเดียวกับโรงเรียนทุกแห่งในอำเภอ
จนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติ
จังหวัดพัทธลุงถูกน้ำท่วมทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าหนักสุดในรอบ สิบ ปี
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
คือพื้นที่ราบลุ่มติดชายฝั่งทะเลสาบลำปำ
ต่อเนื่องกับทะเลสาบสงขลา
คืออำเภอควนขนุน อำเภอเมือง และอำเภอตะโหมด
และมีพื้นที่ที่ต้องจับตาเฝ้าระวัง
คืออำเภอศรีบรรพต ศรีนครินทร์ และกงหรา
ซึ่งอยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์
จากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า
จะยังมีฝนตกอยู่ในระยะนี้
ซึ่งขณะนี้มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตแล้วสองคนจากการออกไปหาปลา
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน